คุณวราพรพูดถึงชื่อคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์
ตอนนี้ต้องบอกว่าชื่อคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตอยู่ในข่าว
แล้วก็การแฉเรื่องดังในประเทศไทย
วันนี้เขาไปตามคำท้าของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมครับคุณผู้ชมฮะ
ไปเปิดหลักฐานการที่ชูวิทย์บอกว่าล็อกประมูลรถไฟฟ้าสายสีส้ม
แล้วก็แถลงข่าว สไตล์ชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ครับ หรือว่าไปกินหูฉลไอไปกินไอไอไอปลาดิบอยู่ที่ ทองหล่อเอาผมพูดเองไงคุณไม่ได้พูดไง ทำไมเหรอ นี่นี่นี่นี่ฝากไว้หน่อยคุณจะไปกลัวอะไรผมฝากนี่เดี๋ยวผมพูดเองนะคะพูดเองค่ะงั้น ก็แสดงว่า
บ้วนให้ก็ได้อะผมบ้วนให้ดู เดี๋ยวจะหาว่าผมเอายาพิษมาให้ อะ เฮ้ยคุณอย่า มาปัดผมดิเดี๋ยวกันนะ คะสื่อมวลชน คะ อยากได้เอกสารที่คุณชูวิทย์แสดงหรืออยากได้น้ำยาบ้วนปากคะ ได้น้ำยาบ้วน ปาก อยากได้น้ำเชิญค่ะ อืม อืมอืมอืมอืม อืมอืมอืม อืม นี่ไงทำไมเหรอ ประชาชนอย่างผม ขอโทษค่ะ ไม่ค่ะ นี่แหละครับที่ผมบอกว่าเป็นการแถลงข่าวในสไตล์ชูวิทย์กมลวิสิทธิ์
ต้องมีอุปกรณ์ประกอบฉากแบบนี้ฮะ
นี่แหละครับ ไปหาเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม

ย้ำว่าตื่นมาล้างหน้า แปลงฟันบ้วนปาก
แล้วถึงมาเปิดโปรงหลักฐานตามคำ ท้า คุณ พอใจ ไหมว่า
กรณีเงินทอน สามหมื่น ล้านจากการล็อกสเปคก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้ม
นี่ข้อมูลของคุณชูวิทย์นะผมไม่ได้มาพูดเองนะ
ก่อนหน้านี้นะครับคุณชูวิทย์ยังเดินตรงเข้าไปที่กระทรวงคมนาคม
เพื่อขอพบในศักดิ์สยามแต่รอปภไม่ยอมเปิดประตูให้ครับ
มีการถามว่าทำไมทำไมถึงไม่อนุญาตให้เข้าไป
จนมีการเปิดประตูครับแต่เมื่อเข้าไปข้างใน
นายชูวิทย์เอาน้ำยาดับกลิ่นมาฉีดทำความสะอาด
คุณชูวิทย์อธิบายกรณีล็อกสเปคดังกล่าวว่า
การตั้งเงื่อนไขผู้เข้าประมูลมีความขัดแย้งในส่วนคุณสมบัติ
ดังนั้นผู้เข้ามาประมูลหลายรายต้องถูกตัดออกไป
เพราะคุณสมบัติไม่สอดคล้องจนเหลือเจ้าประจำ

ล็อกตรงไหนล็อกที่ระบบอ่าอ่า

ซ่องรับเหมาเป็นระบบรางระบบอุโมงค์ในประ
ทศไทยเท่านั้น ก็ทำอย่างกับประเทศไทยนี่โอ้

สำเร็จก็มีอยู่สองเจ้าเองมึงเสนอ

การตั้งเงื่อนไขผู้เข้าประมูลมีความขัดแย้งในส่วนคุณสมบัติดังกล่าวว่า
การตั้งเงื่อนไขผู้เข้าประมูลมีความขัดแย้งในส่วนคุณสมบัติดังกล่าวว่า

การตั้งเงื่อนไขผู้เข้าประมูลมีความขัดแย้งในส่วนคุณสมบัติดังกล่าวว่า

มที่พักภูมิใจไทยได้โคต้าไปเนี่ย
พรรคต้องรับผิดชอบเรื่องนี้นะในสนามการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น
และยังมีอีกหลายประเด็นที่จะตีแผ่
อย่างไรก็ตามประเด็นเงินทอนสามหมื่นล้านรอฟอร์มอนะครับ
แจ้งไปแล้วเมื่อยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่ากรณีเอกชนที่คัดเลือกเข้ารับเหมา
ได้ส่งให้หน่วยงานเกี่ยวข้องตรวจสอบแล้ว
ว่ามีการทำธุรกรรมผิดกฎหมายหรือไม่ครับคุณผู้ชมครับ